คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้เรียกว่าด่ากระเจิงด่ากระจายนะฮะ
เพราะว่าถูกแก๊งทวงหนี้โทรเข้ามาโทรเข้ามาในมือถือแม่ของเธอ
แต่ว่าแม่ของเธอไม่เคยไปติดหนี้ติดสินใครแก๊งทวงหนี้ด่าแม่เธอ
ตัวลูกสาวเลยบอกไม่ยอมแม่เอาโทรศัพท์มาสิเดี๋ยวหนูเนี่ยด่ากลับเอง
เดี๋ยวจัดให้แล้วเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ โทรหาใครคะ จำกูไม่ได้เหรอตอนที่มึงกับกูเย็ดกันใต้สะพานลอยอะ จำได้ไหมอะ กูถามว่ามึงเป็นใครมึงมาพูดจาอย่างนี้เนี่ยมึงเป็นใคร
เซ็นเซ็นเซอร์ไม่ทันเลยทีเดียว เซ็นเซอร์

ปลายสายเถียงไม่ทันเลยนะฮะ
แต่จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้นะฮะ
คือปลายสายโทรศัพท์เข้ามาหามือถือแม่ของผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายอาหารป่านะครับ

ถามหาถึงนางคนนู้นนางคนนี้ใช่หรือเปล่า

ปลายสายยังบอกโอ๊ยไม่ใช่ได้ยังไง

ลูกสาวคว้ามือถือแม่มาบอกหนูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวหนูจัดเองก็เลยด่าสวนกลับทันควันแบบนี้แหละครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้ว
ก็ติดตามแล้วก็ไปเจอคนที่เป็นนี่ฮะ
คนที่เป็นลูกสาวเนี่ยที่ด่ากลับไอ้แก๊งทวงหนี้เนี่ยนะฮะ

อยู่ที่ตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีธุยา
เธอก็เล่าให้นักข่าวของเราฟังบอกว่าแม่ของเธอเนี่ย
เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่มาเพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณสามเดือนก่อน
แล้วพอวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
จู่ก็มีหมายเลขโทรศัพท์แปลกโทรเข้ามา
สอบถามหาคนชื่อมณฑาแม่ก็บอกว่าฉันไม่รู้จักเลยมณฑาไหนนะครับ
แต่ปลายสายเนี่ยด่ากลับเสียหายจะไม่รู้จักได้ไงเนี่ย
เป็นหนี้เป็นสินไม่คืนแล้วก็ด่านู่นด่านี่เลยฮะ
ทีนี้ลูกสาวได้ยินคว้าโทรศัพท์แม่มาคุยแทน
บอกว่าแม่ไม่รู้จักคนชื่อมณฑาเลยไม่ต้องโทรมาแล้ว
แต่ปลายสายไม่ยอมหยุดด่าไม่เลิกจนเกิดการโต้เถียงกันอย่างที่ได้ยินนะฮะ ใช่ แม่เขาไปเปิดไอ้ซิมมาใหม่ค่ะไปซื้อโทรศัพท์แล้วเปิดเป็นรายเดือน ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขา
แต่เพิ่งจะโทรมาครั้งแรกค่ะ แล้วก็โทรมาถามหาชื่อคนนู้นคนนี้แล้วไม่มีก็เลยด่า ก็เลยแบบว่าเหมือนมีปากเสียงกัน คะชื่อมนทาค่ะ แต่ที่บ้านหนูไม่มีคนชื่อมนทาหนูก็เลยบอกว่าไม่มีแล้วไม่ต้องโทรมาเบอร์นี้ ชื่อใคร
รอบอะค่ะโทรมาแล้วก็แบบว่าโทรมาโทรพูดจาแบบหยาบคายอะค่ะ

ต้องเจอหนูต้องเจอฉัน
นี่ครับแล้วก็คุณสุวนันยังบอกอีกนะฮะว่า
แก๊งทวงหนี้เนี่ยโอ้โหก็ไม่ลดละนะคุณนะ
โทรมาอีกหลายต่อหลายครั้งนะฮะสองสามวันก็โทรมาป่วนอีก

บางทีเป็นผู้ชายบางทีเป็นผู้หญิง

เธอก็เอาเบอร์โทรศัพท์นี้ไปเพิ่มแอดเพิ่มไลน์คุณ

เธอก็เตรียมนำหลักฐานคลิปเสียงเหล่านี้แหละฮะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยติดตามว่าเบอร์ดังกล่าว

และอยากให้หน่วยงานภาครัฐช่วยติดตามเรื่องของแก๊งทวงหนี้เหล่านี้ด้วย
จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก
แล้วก็ไม่ต้องมาทวงมั่วอะไรแบบนี้อีกนะฮะ
หลังแก๊งทวงหนี้ก็เจอคนจริงเยอะนะคะ

แล้ววันก่อนก็เห็นไปเจอทนายก็เจอทนายสั่งสอนด้วยเหมือนกัน
แต่การตอบโต้กลับก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ
ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
แก๊งทวงหนี้ที่หลอกลวงทางโทรศัพท์แบบนี้ด้วยนะคะ